มาตามสัญญากลับมาในช่วงนี้กลับมาแล้วยังขยับแข้งขยับขาเช่นเคยจะคึกคักแง่ช่วงบ่ายบ่ายแบบนี้เดี๋ยวจะง่วงเหงาหาวนอนกันสักก่อนนะครับช่วงนี้มาเอาใจคนที่ชื่นชอบพระโดยเพราะเสียนพระเลยเสียนพระนี่แหละเพราะว่าได้มีการพบพระที่มีอายุที่คาดว่าน่าจะประมาณพันปีมาแล้วโอ้โหกรุแตกเลยถูกต
แต่ว่ามีอายุน้อยกว่าก็คือประมาณร้อยปีนั่นเอง
อาจจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันค่ะ
พระกรุแตกกันเลยนะคะ
เซียนพระก็มากันวุ่นเลยทีนี้
ชาวบ้านในตำบลกุฎลาศอำเภอเมืองอุบลราชธานีค่ะ
พากันจุดทูปกราบไหว้พระกรุโบราณกว่า สองพัน องค์นะคะ
หลังขุดพบจากการที่กรรมการหมู่บ้าน
มีการปรับที่ดินสาธารณะในหมู่บ้าน
ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวมีตำนานเล่าขานกันว่า
เป็นวัดประจำหมู่บ้านชื่อว่าวัดเหนือ
แต่ก็ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่าตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ
จนกระทั่งรถแมคโคลเข้ามาปรับพื้นที่บริเวณทางด้านทิศตะวันออก
แล้วพบกำแพงดินโบดโบราณค่ะ ครับ

พบหายโบราณห้าใบ

และพระเนื้อเงินอีกหนึ่งใบ

ใช่แล้วโดยเซียนพระที่มาดูนะคะ

มีอายุถึง หนึ่งพัน ปี

นักโบราณคดีชำนาญการสำนักศิลปากร สิบเอ็ด
อุบลราชธานีได้มาตรวจสอบ

ซึ่งจากข้อมูลที่ได้เบื้องต้นนะคะน่าจะมี

เริ่มมีความเห็นที่ไม่ตรงกันนะ
และคาดว่าน่าจะอยู่ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
โดยจะมีการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ

ทางกรรมการชุมชนเขาแจ้งว่า

แต่ว่าต้องมีการขออนุญาตให้ถูกต้องตามระเบียบก่อนค่ะ
ส่วนอีกที่หนึ่งครับที่จังหวัดอ่างทอง

แตกเหมือนกันนะคะอันนี้หล่นแตกเลย
กลุ่มเซียนพระต่างฮือฮานะครับหลังจากพบพระเครื่อง

บนหลังคาวิหารวัดสุกุ
หรือว่าวัดนกอำเภอชายโย

บริเวณหลังคาพบพระเครื่องซุ้มก่อ
และพระนางพญาพิมพ์ใหญ่

บรรจุอยู่ในกระป๋องนมข้น
รอทับด้วยปูนอยู่บนหลังคา
ขณะที่ช่างกำลังทำการซ่อมแซม

ทิ้งลงมาด้านล่างจนกระทั่งก้อน

จึงนำมาให้เจ้าอาวาสและกรรมการวัด

ครับไปถามท่านนี้เลยก็คือ
พระครูใบดิกาอำพร
วรธรรมโมเจ้าอาวาสวัดสุกุนาราม

เมื่อสร้างวิหารก็นำพระเครื่อง

ในการบุรณวัฒน์เมื่อสุดโสมนั่นเอง
และครั้งนี้วิหารของวัดที่เก่าแก่

ทางวัดจึงได้บุรณะและพบพระเครื่อง

นายรุ่งศักดิ์จันขจรกรรมการวัดบอกว่า
พระที่พบในครั้งนี้คาดว่าความเก่าแก่น่าจะเกินหนึ่งร้อยปีล่ะ
ดูจากเนื้อที่คราบกรุถือว่าวัดนั้นก็จะได้มีทุนทรัพย์
ในการก่อสร้างวิหารในครั้งนี้ต่อไปครับ
ดูยังใหม่อยู่เลยนะคะอยู่ยังไม่ชำรุดสักเท่าไหร่
จากภาพที่เราเห็นนะเซียนพระก็ลองไปดูกันได้ว่า
ถ้าใครที่รู้คาดว่าจะมีอายุ ร้อย ปี ก็ไปตี ราคงตี ราคากันนะเนาะ
จะได้ราคาอยู่นะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องไม่ต้องตีราคา
ไปดูเรื่องนี้ไก่ชนเขาบอกว่า ตอนนั้นต้องตีกัน

ไม่ได้ตีอย่างนั้นหมายถึงไปตีราคาเจ้าไก่ชนตัวนี้โอ้โห

ยืนยันมั่นใจว่าตัวละสี่ล้านคุณผู้ชม

ครับโอ้โหมันจะงามขนาดไหนเจ้าไก่ตัวนี้
ไปดูกันครับที่จังหวัดนครราชศรีมา

ชื่อว่าฟาร์มหนุ่มโรงหมี่
ซึ่งก็มีนายพานุมาตรคิดการหรือว่าเสียเชิมอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นเจ้าของอยู่ที่อำเภอขามสแก่แสงจังหวัดนครราชศรีมา
ในพื้นที่หกไร่และพอเลี้ยงอย่างเป็นระบบนานถึงสิบปีนะครับ
เสียเชิมสร้างความฮือฮาให้กับผู้ที่ชื่นชอบไก่ชน
โดยการซื้อไก่ชนในราคาสูงตัวละสี่ล้านบาท
เพื่อมาเป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มเพราะลูกขายในราคาคู่ละหนึ่งหมื่นบาท
แล้วเจ้าตัวที่เห็นอยู่นี่แหละครับมันชื่อว่าเจ้าโกโก้

เป็นลูกผสมพันธุ์ไส้ง่อนพม่านะครับซื้อมาจากจังหวัดราชบุรี
เมื่อหกเดือนที่แล้วในราคาสูงถึงสี่ล้านบาท

โอ้เจ้าของเขาเชื่อว่าเจ้าโกโก้เนี่ยมีความแข็งแรง
ซึ่งจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่ต่ำกว่าสี่ปีเลยทีเดียว
โอ้โหลงทุนสี่ล้าน
เขาบอกว่าไก่ชนได้รับความนิยมมากทั้งในทวีปอเมริกาและยุโรป
ผมเคยดูในหนังพวกลาตินอเมริกาอเมริกาใต้เขาก็นิยมไก่ชนเหมือนกัน
แล้วก็นี่เลยเจ้าของเขาบอกว่าตอนนี้มีออเดอร์มาแล้วนะ
จากทั่วโลกเลยโอ้โหแล้วก็สามารถขายได้ด้วย
ซึ่งล่าสุดมีคนจองลูกของเจ้าโกโก้ไว้แล้วกว่า หนึ่งร้อย คู่

คู่ละหนึ่งหมื่นจองไปละกี่คู่เนี่ยคุณ
ตายแล้วดิฉันคิดเงินไม่ถูกเลย
เป็นไงล่ะไปทำไก่ชนกันบ้างไหม

ยืมคุณผู้ชมทางบ้านด้วยแล้วล่ะค่ะมันเยอะมากจริง

อันนี้จะพาไปสถานที่ท่องเที่ยว

ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีที่เดียวแห่งเดียว

ถูกต้องหนุ่มบางคนก็อาจจะชอบด้วยก็ได้
เพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาทำสปาโครน

เพื่อให้ผิวพันธุ์นุ่มชุ่มชื่นแล้วก็สุขภาพดี
มีแห่งเดียวในจังหวัดพังงาด้วยนะคะ

ไม่ต้องสปงสปาตามร้านเสริมสวยอาจจะไม่ต้องแล้ว
คุณผู้ชมเห็นไหมไอร้อนสีขาวที่ลอยขึ้นมาเหนือน้ำนี่แหละค่ะ
คือไอน้ำจากหาดทรายร้อนคลองมะรุยตำบลมะรุย

แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่กลุ่มนักท่องเที่ยวชุมชนบ้านโคกไคร
ทริปการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติเดือนละสิบวันนะคะ
หาดทรายร้อนแห่งนี้สามารถเดินย่ำบนผืนทรายที่มีอุณหภูมิร้อนกำลังดี
และสามารถแช่น้ำร้อนในจุดที่ต้องการได้ด้วย
หรือว่านี่จะนำโครนร้อนซึ่งอยู่ลึกลงไปจากดินเลนประมาณหนึ่งเมตร
ที่มีสีดำสนิทแบบนี้นะคะ
พอกลงไปตามร่างกายแล้วนั่งหรือว่านอนพักสิบห้านาที
ผลลัพธ์ของการพอกโครนร้อนนี้ จะอุ้ยพอกหน้ากันด้วยนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็เนียนขึ้น
อ๋อเหรอ ใช่ซึ่งระหว่างที่พ่อโคลนก็สามารถรับประทานเครื่องดื่มยามเช้า
เสิร์ฟพร้อมกับขนมพื้นบ้านด้วยนะคะ
สำหรับหาดทรายร้อนหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหาดน้ำร้อนนี่แหละ
เกิดจากรอยแยกของเปลือกโลกชื่อรอยเลื่อนคลองมรุย
และก็จะพบปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้ได้เฉพาะตอนน้ำทะเลลดระดับลงเท่านั้นนะ
ไม่ได้มีตลอดนะคะ ทำให้บริเวณดังกล่าวเกิดน้ำทะเลร้อนทรายร้อนแล้วก็โคลนร้อน
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ใช้บำบัดโรคเหน็บชาปวดเมื่อยนั่นเอง
เหมือนบ่อน้ำผู้ร้อนแต่ว่าอันนี้เป็นหาดทรายร้อนทะเลร้อนมีโครนร้อนมาพอก
แล้วก็จะ ดีน่าสนใจแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะต้องพอกถ่านกันไปก่อน สนใจไหม
เพราะไม่มีโอกาสได้ไปเลยจริงนะคะ
ส่วนช่วงนี้จะพาไปอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ไปเยี่ยมชมวัดประดูกพิพิธภัณฑ์เครื่องราชศรัทธานะครับ
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเราคนนี้เลยทางด้าน
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
ต้นสะดาวที่เห็นอยู่นี้คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญ
ที่ยังคงหลงเหลืออยู่เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า
เสด็จประพาสต้นทางชลมากมาอย่างวัดประดู่พระอารามหลวง
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพัน
และทรงเสวยพระกยาหารเช้าที่วัดประดู่แห่งนี้
พระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาต่อหลวงปู่แจ้ง ที่ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัด
อยู่ในขณะนั้นเป็นอย่างมาก เพราะสมัยนั้นหลวงปู่แจ้งเป็นพระที่
พร้อมทั้งได้นิมนต์หลวงปู่แจ้ง
เข้าไปในพระราชวังหลายครั้งด้วยกัน
ที่สำคัญพระองค์ได้ถวายเครื่องราชศรัทธา

จึงได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์เครื่องราชศรัทธา
ลักษณะเป็นอาคารทรงไทยสองชั้น ห้าหลังคาแฝด

เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมา
ของเครื่องราชศรัทธาและเป็นสมบัติของชาติต่อไป
ภายในพิพิธภัณฑ์เครื่องราชศรัทธา
ได้เก็บรักษาเครื่องราชศรัทธาต่างๆมากมาย
ทั้งพระแท่นบันทม ตลปัดนามาพิไทยย่อ
จปร ตาลปัตรนารายณ์ทรงครุฑ
แล้วเสด็จกลับไปก็นิมนต์หลวงปู่เข้าไปในวัง เข้าไปในวัง ไปในงานต่างๆในพระราชพิธีต่างๆแล้วก็ นิมนต์ไปโดยส่วน ส่วนพระองค์บ้าง
ก็มีไปรักษาพระโอรสพระธิดาอะไรต่างๆนะ
ก็จะมีเครื่อง สั่งเคล็ดบ้าง
เครื่องราชศรัทธาที่ทรงพระราชทานถวายไว้ให้
ก็จะเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์
จะ สามารถที่จะเข้าไปไปถ่ายไปดูได้นะ
อกจากนี้ภายในวัดยังมีสาลาเก๋งเรือ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า

ลักษณะเป็นทรงไทยชั้นเดียว
ใช้เป็นสถานที่เก็บรักษาเก๋งเรือพระราชทาน

เสด็จมาพร้อมด้วยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ
เสนาบดีกระทรวงมหาทัยในสมัยนั้น
พร้อมด้วยเจ้าฟ้าหลายพระองค์
และสมเด็จข้าราชบริพาร
เสด็จทางชนละมากโดยเรือพระที่นั่ง
ซึ่งเป็นเรือขนาดสี่แจว
ขุดจากซุงไม้สักหรือตะเคียน
พระองค์ได้จอดแวะพักและผูกเรือพระที่นั่ง

ปัจจุบันทางวัดได้บุรณะซ่อมแซมจากของเดิมที่ชำรุด
ให้สมบูรณ์สวยงามอย่างที่เห็นครับ
หลายมุมเหมือนกันนะในเรื่องเกี่ยวกับโบราณสถาน
การศึกษาเกี่ยวกับในเรื่อง โบราณโบราณสถานโบราณวัตถุ
ในเรื่องศาสตร์เรื่องศิลป์อะไรต่างๆเนี่ยก็มี
ในเรื่อง ศิลปะ ที่วัดประดูก็จะมีศูนย์เสียนโขนเหมือนกัน
อยู่ อยู่ตรงข้างพิพิธภัณฑ์ แล้วก็มาศึกษาเกี่ยวกับในเรื่อง
อะไรอย่างนี้นะ ก็มาได้
สาราการประเรียนใกล้กับพระอุโบสถ
มีภาพวาดบนผนังเพดานแบบดั้งเดิม
วาดด้วยสีฝุ่นดินสอพอง

ซึ่งได้รับอารยธรรมมาจากประเทศจีน
ทั้งภาพชุมนุมเทวดาชุมนุมเทพ
ภาพหนุมานแผลงฤทธิ์เหินเวหา
ภาพฤษีภาพคนทัน

และภาพพุทธประวัติในเหตุการณ์ต่างๆ
หากท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์

ตั้งอยู่ที่ตำบลวัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ

ถือว่าเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของชาติไทยเราด้วย
ถูกต้องครับ ใช่แล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมมาติดตาม
เดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ แล้วเราจะพักเบรกช่วงนี้กันก่อน
ใครที่ชอบปลาพลาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนช่วงนี้ต้องพักกันแล้วสักครู่นึงครับ ช่วงเล่าเรื่องป่า สนับ
สนุนโดยปตท สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมแตงโมพรหมวิสุทธิ์ผิวอ่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะปลูกต้นไม้ให้ได้สักหนึ่งล้านต้นเนี่ย
เคยสงสัยไหมครับว่าจะต้องใช้เวลากี่ปีนะครับ
ท่านผู้ชมครับแต่ก็มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งนะครับ
เขาสามารถปลูกต้นไม้ได้มากกว่า หนึ่ง ล้านต้นครับ
ท่านผู้ชมครับยังจำเรื่องราวของดาบตำรวจท่านหนึ่งได้ไหมครับ
ที่เขาชอบที่จะตระเวนออกไปตามพื้นที่สาธารณะ
แล้วก็พื้นที่รกร้างต่างๆนะครับในการปลูกต้นไม้นั่นเอง
แน่นอนครับผมกำลังพูดถึงดาบตำรวจวิชัยสุริยุทธ์นะครับ
ดาบวิชัยเริ่มปลูกต้นไม้ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ

นอกจากนี้เขายังได้ชื่อว่าเป็นผู้พลิกฟื้นผืนดินที่แห้งแล้งของอำเภอปราบภู
จังหวัดศรีสะเกษที่ขึ้นชื่อว่ากันดาร
จนกลายมาเป็นอำเภอที่ร่มรื่นและเต็มไปด้วยต้นไม้

ดาบวิชัยบอกว่าได้มาจากการเข้าร่วมอบรมโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
ที่เน้นเรื่องของความสงบสุขของชาวบ้านและเศรษฐกิจพอเพียง
จากการอบรมในครั้งนั้นนะครับดาบวิชัยครับจึงยึดอุดมการณ์สามข้อ
เพื่อเป็นเป้าหมายในการดำเนินชีวิตแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมเราครับ
พึ่งตนเองอย่างมีศักดิ์ศรีโดยไม่เบียดเบียนใคร
มีความขยันอย่างฉลาดและปราศจากอบายมุข
เมื่อเห็นเพื่อนบ้านเป็นทุกข์เป็นภารกิจที่เราต้องร่วมกันแก้ไข
ทั้งหมดนี้ครับเป็นแรงผลักดันให้ดาบวิชัยพยายามให้ชาวศรีสะเกษร่วมกันสร้างแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง โดยมีโครงการต่างๆออกมามากมาย
โดยเฉพาะการตั้งมหาวิทยาลัยธรรมชาติขึ้นมาเองเพื่อปลูกจิตสำนึกของชาวบ้าน
ทุกวันนี้ดาบวิชัยได้ปลูกต้นไม้ไปแล้วกว่า สาม ล้านต้น เห็นตัวเลขที่มากมายขนาดนี้หลายคนคงอาจจะไม่เชื่อ
แต่ดาบวิชัยบอกครับว่าเขาออกไปปลูกต้นไม้ตามที่ต่างๆ ไม่ต่ำกว่าวันละ สามถึงสี่ร้อย ต้น
ซึ่งส่วนใหญ่จะเตรียมเมล็ดพันธุ์ในหน้าแล้งแล้ว แล้วก็เริ่มปลูกในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม
เพราะเป็นวันแรงงานก่อนเข้าหน้าฝนปลูกไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึงปลายปีตามสภาพฟ้าฝน จนเข้าหน้าแล้งก็จะเริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์อีกครั้ง
วนอยู่เช่นนี้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับโลกมากขึ้นครับ
ดาบตำรวจวิชัยสุริยุทธ์ได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียวประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จากปตทและรางวัลอื่นๆตามมาอีกมากมาย
และท่านได้กลายเป็นต้นแบบและแรงบันดาลใจในการปลูกต้นไม้ให้กับใครหลาย ๆ คน
ผมเคยอ่านเรื่องราวตอนหนึ่งของท่านนะครับ แล้วก็ติดใจคำพูดคำพูดหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าถ้าคนที่มีผืนนานะครับมีพื้นที่ว่างเปล่า แล้วก็พยายามเติมเต็มด้วยพื้นที่สีเขียว หายใจเข้าเป็นสีเขียว หายใจออกเป็นสีเขียว แค่นี้ธรรมชาติก็จะกลับมาอุดมสมบูรณ์ดังเดิมแล้วนะครับ
เราเนี่ยเริ่มต้นทำอะไรให้กับสังคมและก็สิ่งแวดล้อมแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังเริ่มเถอะครับ
แน่นอนครับ อย่าลืมดูแลธรรมชาติรอบๆตัวคุณนะครับ

และกลับมาพบกันใหม่ได้ในเล่าเรื่องป่าวันนี้
ลาไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน